ช่วงนี้มาดูเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นกันบ้าง
มีชายคนหนึ่งนะคุ้มคลั่งถือมีด
วิ่งเข้าไปไล่แทงคนที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
ก็ตามจับกลุ่มตัวได้แล้วก็นำไปตรวจสอบ
เพราะว่าปัสสาวะนั้นมีสารเสพติดด้วยนะฮะ

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

วงจรปิดเห็นชัดชายคนนี้ดูในมือมีมีดด้วยนะครับ

นะฮะถือมีดบุกเข้าไปในสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
คนเขาก็ปิดประตูนะไม่ให้เข้ามา

นะฮะก็ไปอยู่ที่บริเวณที่จอดรถ
แล้วขู่ว่าหากมีใครถ่ายภาพหรือคลิปเนี่ย

เออทุกคนก็ตกอกตกใจเนี่ยวิ่งหนีแบบนี้ฮะ

คือคนเขาก็กำลังไปทำงานกันพอดีนะครับ
ก็สร้างความตกใจให้กับพนักงานให้กับประชาชนในพื้นที่
จากนั้นเนี่ยตำรวจสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องก็

แต่ก็วิ่งกลับออกไปยังหน้าสถานี
จนไปชนกับผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์มา

ม ตำรวจเนี่ยเขาวิ่งไล่จับเลยนะคะ
จนในที่สุดไปจับได้บริเวณป้ายรถประจำทางด้านหน้า
แล้วก็ควบคุมตัวเดินข้ามสะพานลอยข้ามถนนวิภาวดีรังสิต
เพื่อไปควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าชายคนนี้ชื่อนายสุภชัย
สมบูรณ์พร้อมอายุยี่สิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดสกลนครอาชีพเนี่ยช่างเชื่อมค่ะ
เขาเดินทางมาจากย่านรามอินทรากิโลเมตรที่สิบเอ็ด
ขณะสอบปากคำนายสุภาชัยเนี่ยยังคงให้การวกวนนะคะ
เบื้องต้นตรวจสอบก็พบว่าปัสสาวะเขาสีม่วงด้วย
ก็เลยต้องแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไป
และนำตัวส่งสถาบันธัญรักษ์
เพื่อจะตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ
อาจจะมีภาวะประสาทหล่อนิดนึง
ใช่เป็นเพราะว่าเสพยานี่แหละค่ะ
วิ่งแทงคนในสถานีโทรทัศน์นะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เห็นนักศึกษาวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่า
ถูกชายถือมีดคนนี้เดินตามมาที่บริเวณด้านหลัง
ให้เข้ามาในพื้นที่ของสถานีนะครับ

ส่วนนักศึกษาหลังจากที่ปลอดภัยก็ออกไปนะฮะ
คือน้องเขาไปรอรถบริเวณป้ายรถเมย์ด้านหน้า
นี่ยังดีสิคะที่น้องเขารู้ตัวใช่ไหม
ถ้าหากไม่รู้ตัวอยู่ดีเข้ามาข้างหลังแล้วทำร้าย

มีคนขับรถจักรยานยนต์ถูก